สวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวไทยรัฐออนไลน์นะคะ
ยังไงก็พรีมขออวยพรให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ
แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ
มีแต่ความเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
แล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยได้เที่ยวปีใหม่กันอย่างสนุกสนานนะคะ